ส่วนวันนี้นะคะเป็นรอบแรกของการปล่อยตัวนักโทษชั้นดี
ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษกว่า สามหมื่น คนทั่วประเทศ
หนึ่งในนั้นคือนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ซึ่งต้องโทษในคดีหรือบาเบีย
วันนี้ได้รับการปล่อยตัวโดยที่ทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เตรียมปล่อยตัวนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์พร้อมพวกและอีกหลายๆคนนะคะสำหรับนักโทษชั้นดี
โดยวันนี้นะคะมีครอบครัวและคนสนิทมารอรับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะ
อีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนับจากนี้นะคะนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ผู้ต้องขังคดี
หรือบาเบียก็จะได้รับอิสรภาพและได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หลังได้รับการพระราชทานอภัยโทษค่ะ
บรรยากาศที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
สถานที่ปล่อยตัวนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผู้ต้องขังคดีรื้อบาเบียย่านสุขุมวิท
หลังเจ้าตัวเข้าเงื่อนไขได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องในโอกาสแรกนับแต่ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ในฐานะผู้ต้องโทษจำคุกที่เหลือโทษอีกไม่เกินหนึ่งปี
และรับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะก็มีครอบครัวและคนสนิทเดินทางมารอรับ
ส่วนลูกชายและลูกสาวของนายชูวิทย์ไม่ได้เดินทางมานะคะ
เนื่องจากขณะนี้อยู่ที่ต่างประเทศ
เพราะวันนี้เป็นวันรับปริญญาของนางสาวตระการตากมลวิสิทธิ์

ซึ่งหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะ
นายชูวิทย์จะเดินทางไปดูพื้นที่บาเบียเก่าย่านสุขุมวิท
ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ติดคุกก่อนที่จะกลับบ้านพัก
เพื่อไปสไกด์แสดงความยินดีกับลูกสาวที่สำเร็จการศึกษาค่ะ

ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุก สอง ปี
ซึ่งหากดูจากกราฟิกที่ขึ้นอยู่ด้านข้างของดิฉันนะคะ
ปีของนายชูวิทย์นั่นเท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด วันนั่นเองค่ะ
เพราะว่าในปีนี้มีทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก วันนะคะ
เพราะเดือนกุมภาพันธ์มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า วันค่ะ
นายชูวิทย์เริ่ม ถูกจำคุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ
และก็จำคุกมาจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมหรือเมื่อวานนี้
นั่นเท่ากับว่านายชูวิทย์อยู่ในคุกทั้งหมด สามร้อยสามสิบสอง วันค่ะ
และก่อนหน้านี้นะคะนายชูวิทย์ได้รับการพระราชทานอภัยโทษมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อเดือนสิงหาคมจำนวน หก เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันนั่นเอง
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคมของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
ก็ทำให้ทั้งการลดโทษรวมไปถึงการรับโทษของนายชูวิทย์รวมทั้งหมดแล้ว
มีทั้งหมด ห้าร้อยสิบหก วันตามกราฟิกที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนะคะ
ดังนั้นค่ะนายชูวิทย์จึงเข้าเงื่อนไขกับการพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
และนอกเหนือจากนายชูวิทย์แล้วนะคะ ยังมีในส่วนของพันโทหิมาลัยผิวพันธ์หรือว่าเสหิ
และพันตรีธัญเทพธรรมธรผู้ต้องขังในคดีรื้อบาเบียซึ่งได้รับการปล่อยตัวในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพโดยยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดค่ะ
และจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดนะคะว่าตัวของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จะถูกปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์แห่งนี้ในเวลาเท่าไหร่
เพราะขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของทางกฎหมายและขั้นตอนของเอกสารนะคะ
แต่หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบในทันที
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะ